ก็อาจจะไม่รู้สึกอะไรแต่ถ้าพูดในแง่ของ

โรงงานยาสูบเขาก็มีหน้าที่ในการ
หารายได้นะครับโรงงานยาสูบ
ทำหน้าที่ในการผลิตบุหรี่ออกมาขายนะครับ

ที่ขายในไทยนั้นราคาพอกับ

คนก็เลยหันไปซื้อบุหรี่ที่นำเข้า

โรงงานยาสูบรายได้ก็เลยลดนะครับ

จากรายงานครับ กำลังการผลิตยาสูบของการยาสูบแห่งประเทศไทยลดน้อยลงกว่าเดิมค่อนข้างมาก หลังยอดขายลดลงไปกว่าครึ่ง เหลือเพียง หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน ล้านมวนต่อปี จากเดิมที่ขายได้ สามหมื่น ล้านมวนต่อปี เป็นผลจากการปรับอัตราภาษีบุหรี่ใหม่ ตามพระราชบัญญัติภา
ทำให้ราคาบุหรี่ไทยต้องปรับขึ้นมา
ขายปลีกที่ซองละ หกสิบ บาท

การปรับโครงสร้างราคาบุหรี่ใหม่
ยังทำให้กำไรต่อซองลดลงด้วย

บุหรี่ระดับล่างขายปลีกซองละ หกสิบ บาท

ค่าการตลาด ห้า บาท ห้าสิบ สตางค์

เหลือกำไรต่อซองเพียง สิบ สตางค์

ขณะที่บุหรี่ต่างประเทศเสียภาษีลด

น้อยกว่าบุหรี่ไทยมากกว่าเท่าตัว
เป็นการออกกฎกระทรวงที่ไปเอื้อประโยชน์กับบุหรี่ต่างประเทศ

อันนี้ก็จะเป็นเรื่องที่ทำให้ ประเทศชาติเสียประโยชน์
ประกอบกับต้นทุนหลักที่เพิ่มขึ้นทั้งการย้ายโรง
งานจากถนนพระรามสี่ไปยังจังหวัดพระ
นครศรีอยุธยา ค่าใช้จ่ายดูแลโรง

กิติ รวมแล้วเป็นเงินอีก
พันห้าร้อย ล้านบาท จะทำให้ผลการ
ประกอบการของโรงงานยาสูบปี สอง
พันห้าร้อยหกสิบสอง ขาดทุนกว่า สี่พัน ล้าน
บาท การยาสูบแห่งประเทศไทยจึง
ต้องเร่งปรับตัวทำธุรกิจต่อยอด

ขายส่งออกนะคะทีนี้ส่ง

กันกับประเทศอื่นๆมาขายใน
ประเทศไทยนะคะยกตัวอย่างเช่น
นะคะแค่ใน ซี แอล เอ็ม มีบ้าน
เรานั้นเนี่ยเราจะเวียด
เป็นตลาดบุหรี่ที่ใหญ่ที่สุด
ถ้าถ้าพูดถึง จี แอล เอ็ม วี ก็คือ
พม่านะคะกัมพูชาลาวและเวียดนาม

เพราะเป็นตลาดใหญ่สุดนะคะ

เราก็หา partner ที่จะเป็น
แย่งขายให้เราได้ การ

ทุนอีกครั้ง นอกจากนี้ยังมีแผน

พิมพ์ซองด้วย ธีรเดชคงเฉลิมวัฒน์ถ่าย
ภาพข่าวเทรัฐทีวีรายงาน